มีนักโทษ๓คนเขาพยายามขโมยรถของผู้คุม
หนีออกไปจากที่ถูกคุมขัง
ติดตามและลากกันใช้ประมาณสักสามร้อยนายได้

ยังวิ่งหนีไปได้คุณผู้ชมขับรถหนีไป
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมายังคงปิดล้อมเขานั้นอยู่

แต่ว่าเช้าวันนี้จะมีการปูพรมเดินเท้ารวมทั้ง
เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นไปตรวจสอบด้วย

โอ้โหอุกอาจมากนะเนี่ย
ที่เท้ายังมีตรวนนะค่ะเนี่ยครับ

คือกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์
ขณะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำหลังสวน
ก็ขับรถนำผู้ต้องหาคดียาเสพติดห้าคน
จะไปส่งฟ้องศาลจังหวัดหลังสวน

โดยขับรถเข้าทางประตูด้านหลังของศาล

เมื่อผู้ต้องหาทั้งห้าคนซึ่งใส่
โซ่ตรวนที่ขาทั้งสองข้าง
พยายามหลบหนีแต่ถูกสกัดจับ
ได้สองคนสามคนหลบหนีไปได้ครับ
คนฉวยโอกาสใช้กุญแจที่เจ้าหน้าที่
เสียบคาเอาไว้สตาร์ทเครื่องรถ
แล้วพุ่งชนประตูจนล้ม

จอดทิ้งไว้ในสวนทุเรียนที่บ้านหนองคล้า
หมู่สิบสองตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโก

ห่างจากศาลจังหวัดชุมพรสักประมาณสามสิบห้ากิโล

ไม่พบตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน

ปูพรมค้นหาพื้นที่รอบเขา

มีการตั้งจุดสกัดตามเส้นทางต่าง

โดยเฉพาะของนายกฤษฎาเกรดนุ้ย

คนในพื้นที่และคาดว่าคนนี้

คนหลบหนีไปได้นะครับ

มีการได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
มีชาวบ้านไปพบผู้ต้องหาทั้งสามคน

ห่างจากจุดที่ทิ้งรถไว้
มีร่องรอยการบรื้อค้นคุณผู้ชมมีสิวมีค้อนวางอยู่ที่พื้นนะฮะเป็นพื้นปูนในบ้าน
คาดว่าผู้ต้องหาเนี่ยเอาค้อนเอาสิวมาสกัดโซ่ตรวนออกเพื่อความสะดวกในการหลบหนี
แต่ว่าสกัดออกไม่ได้ก็เลยรีบหลบหนีไปก่อนทั้งที่มีโซ่ตรวนคาเท้าอยู่แบบนั้นนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกณรัฐเสวตนันนะครับเป็นอธิบดีกรมราชธรรมก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดี
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยยอมรับเจ้าหน้าที่ยังมีข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่
และไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดคือเหมือนเป็นการปล่อยปะละเลย
โดยปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่กล่าวโทษใครว่าเป็นความผิดพลาดของหน่วยงานใด
เพราะว่าทุกฝ่ายอยู่ระหว่างการร่วมมือกันในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
แต่ก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วก็สอบข้อเท็จจริงบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง
ส่วนความคืบหน้าเมื่อคืนที่ผ่านมาที่กองอำนวยการที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน อยู่ที่หมู่สิบสองตำบลตะโก
ก็มีการวางแผนไล่ล่าผู้ต้องหาทั้งสามคนคาดว่ายังคงกบดานอยู่บนพื้นที่เขาบนภูเขา
นะครับนายสมพรปัชชิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็บอกว่า
ใช้กำลังร่วมกันกว่าสามร้อยนายแล้วเดิมเนี่ยสองร้อยนายนะฮะตอนนี้เป็นสามร้อยนาย
กระจายกำลังการปิดล้อมที่เขาท่าทองบ้านห้วยคล้าซึ่งเป็นจุดที่พบว่าผู้ต้องหาอยู่ในป่า
โดยกำลังทั้งหมดจะมีการสับเปลี่ยนกันเฝ้ากันตลอดทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ด้านพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัยผู้บังคับการตำรวจภูทรชุมพรบอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าผู้ต้องหาทั้งหมดยังอยู่ในพื้นที่ในป่าในข่าวนี้
ยังไม่หลบหนีไปไหนแต่ว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมันเข้าไปค้นไม่ได้เพราะหวั่นว่าจะเกิดอันตราย
เช้าวันนี้ตอนนี้พอฟ้าสางเนี่ยจะมีการเดินเท้าปูพรมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นตรวจสอบหาร่องรอยของผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ผลตำรวจตรีสหรัฐบอกว่าพบว่าโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่เรือนจำที่วางไว้ในรถหายไป
คาดว่าผู้ต้องหานำไปด้วย
และเมื่อเจ้าหน้าที่ทดลองโทรไปก็ปิดเครื่องไปแล้วเพื่อไม่ให้ตรวจสอบสัญญาณได้
ถ้าเปิดเครื่องเมื่อไหร่เนี่ยจะสามารถรู้พิกัดได้ทันทีนะฮะ
วันนี้ก็น่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ